ลงปลาไหลนี่โหยบอกเลยว่าแก๊งนี้จัดการเรียบ
เพราะเขาหาปลาไหลกันเก่งมากเลยล่ะครับ

บอกเลยนะว่าถ้าแก๊งนี้รวมตัวกันที่ไหนที่นั่นปลาไหลศูนย์พัน

มาจับคุณไปหรอกปลาร้า โอ้ย
ปลาไหลสิงใจเธอสับเปลี่ยนเร็วนัก

เขาจับกันเก่งนะเขาใช้จอบนะ
ขุดขุดขุดลงไปเพื่อไปหาปลาไหลออกมา
แล้วก็ใช้มือเปล่าจับดึงขึ้นมาเลย
จับเก่งจริงแล้วได้มาอย่างเยอะเลยครับ
วิถีชาวบ้านแท้เลยล่ะครับแบบนี้
ยังไงซะขอบคุณภาพนี้ด้วยจากติ๊กต๊อกช่องนี้นะครับ
แหมเป็นการรวมตัวเหล่าเซียนล่าปลาไหลครับ